เฟอร์แท็กซี่รับผู้โดยสารเป็นซามูไรค่ะ

พอไปจอดปั๊บเป็นซามูไรชักดาบเลยค่ะ

จอดตรงนี้ไม่ได้หรอกตำรวจจับ
มันเข้าตรงช่องเสียตังค์ก็ได้ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะอยู่ตรงนี้ไง
ครับ วิ่งหนีละ รีบไปเข้าห้องน้ำ เออไม่ไหวแล้วไงไม่ไหวแล้วอะ เออ รอข้ามวันไม่เห็นออกมาจากห้องน้ำมาจ่ายตังค์
กำลังมองหาพี่เฉง้อเลยนะดาบอยู่ไหน เขาไม่จ่ายตังค์เขาไม่จ่ายค่ารถเออนี่แหละไปเลย
อะแล้วสงสารลุงโชเฟอร์ ถ้าเกิดว่าพี่เบิร์ตเป็นลุงโชเฟอร์อยู่พี่เบิร์ตก็วิ่งตามไม่ทัน อายุห่างกันเยอะ ทีนี้ทำไงดี ทำไงไม่ได้

ก็ค่าโดยสารเท่าไหร่สามร้อยค่ะ

แคบแล้วลุงจะกลับรถก็กลับรถยาก

มีพี่แท็กซี่ที่ดูรายการของเราอยู่ตอนนี้ไหม

เจอเหตุการณ์แบบนี้เลยอะ เออ สงสารเลย
ช่วงนี้เดี๋ยวเคารพทงชาติกันก่อนนะคะ